ที่ขอนแก่นนะครับมีหญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์เอาไว้นะครับ
บอกว่าขี่จักรยานยนต์ไปนะครับก็ไปเจอกับรถกระบะคันหนึ่งนะฮะ
ที่ขับจี้ท้ายมานะครับตามมาตั้งแต่ช่วงสี่แยกไฟแดงรอแปด
ไปถึงบ้านเป็ดตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
มาถึงหมู่บ้านเนี่ยเกือบสิบกิโลเมตรนะครับ
นี่เธอถ่ายภาพเอาไว้นะครับแต่เป็นภาพนิ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมา ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าของ ภาพเนี่ยนะฮะ
แล้วก็โพสต์ไว้เราไปคุยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องที่ใส่แว่นเสื้อสีแดงเนี่ยนะฮะเสื้อคลุมเนี่ย
อายุ ยี่สิบห้า ปีชื่อนางสาวอรยานะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ก็พาไปชี้จุดนะบอกแถวนี้นี่แหละนะครับ
บอกว่าเธอเนี่ยขี่จักรยานยนต์กลับบ้านนะครับ
แล้วมีกระบะวีโก้สี่ประตูสีขาวขับตามมาจนถึงบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นเลิกงานนะครับเป็นพนักงานเสิร์ฟใน ตัวเมืองขอนแก่น
พอไฟเขียวก็ขี่รถออกไปเห็นกระบะคันหนึ่งขับจี้ท้ายมาเปิดไฟสูงใส่ด้วย
เธอก็เร่งเครื่องพยายามหนีนะครับแต่กระบะคันนี้ก็ตาม
พยายามทำทุกอย่างลองเข้าข้างทางช้า
เดี๋ยวเขาคงแซงไปก็ไม่แซง
คือตามอย่างเดียวเลยอะ ตามมาเรื่อยจนมาถึงทางเข้าหมู่บ้านเธอ
โชคดีมากไปเจอกลุ่มน้องวัยรุ่น
กำลังนั่งเล่นอยู่หน้าหมู่บ้านหลายคนก็เลยเข้าไปขอความช่วยเหลือ
แล้วรถคันนี้ก็จอด ผู้ชายคนนี้ลงมานะฮะ ค่ะ
น้องบอกท่าทางก็ดูเหมือนแบบพูดจาวกวนไม่รู้จะเมาหรือเปล่า
ถามแบบตามมาทำไมบอกอ๋อจะมาถามทางอะไรประมาณนี้
แล้วก็ขับรถหนีไปเลย
พูดแบบวกไปวนมาพี่แบบเมาเหล้าหรืออะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือหนูก็กลัวแล้วคือน้องเขาก็เลยถามไปถามมา
สรุปบอกว่าตามหนูมาทำไมก็ไม่รู้ หนูถามว่าตามหนูมาทำไมนี่
ตั้งแต่หน้ารอแปดเขารู้ว่ามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่พอน้องเขาถามไปทำมาก็บอกว่าตามหนูมาแต่ไม่รู้ว่าตามมาทำไม
หนูก็งงว่าจะตามหนูมาทำไมเราก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
หนูก็เลยตั้งสติได้ก็เลยถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถแล้วก็ถ่ายหน้าเขาไว้ค่ะ
เจ้าของพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับแล้วก็เอาเรื่องราวมาโพสต์เพื่อเตือนภัยนะครับ
ล่าสุด น้องบอกว่ามีบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งติดต่อมาหา
บอกว่าผู้ชายที่เห็นในภาพเนี่ยที่ใส่เสื้อสีแบบนั้น
เนี่ยเดี๋ยวขอดูภาพอีกสักทีหนึ่งนะฮะที่น้องเขาโพสต์เอาไว้นะครับ
ผู้ชายที่ลงมาจากรถกระบะ
ที่เสื้อมีมีสีคาดเขียวหน่อยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะมีภาพที่น้องเขาโพสต์ไว้ผู้ชาย
เนี่ยบริษัทต้นสังกัดเขาติดต่อมายังน้องผู้เสียหายนะครับ
บอกว่านี่เป็นพนักงานของบริษัทเขาเองนะครับ
ตอนนี้สั่งพักงานไปแล้ว แล้วก็ ทำทันบนเอาไว้แล้ว
ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้อีกเดี๋ยวต้องลงโทษอย่างหนัก
แต่ก็ต้องรอผลเรื่องการสอบสวนด้วยว่าไปขับรถไล่ตามเขาทำไม
หญิงสาวที่ขี่จักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านกลางดึกนะครับ